คุณผู้ชมคะและสุดสัปดาห์นี้ก็เป็นวันหยุดยาว
เพราะว่าในวันพรุ่งนี้วันจันทร์ที่หกธันวาคม
เป็นวันหยุดชดเชยอีกหนึ่งวันนะคะ
เราจะพาไปดูบรรยากาศการท่องเที่ยวกันหน่อย
ปลายปีอากาศเย็นคนก็อยากจะเที่ยวกันแล้ว

คุณผู้ชมลองดูภาพเห็นรถไหมคะ
รถจอดกันเยอะมากคือคนไปเที่ยวเยอะค่ะ

มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ
คนก็ลงเล่นน้ำทะเลกันด้วยความสนุกสนาน
ก็ไปเที่ยวกันเป็นครอบครัวก็ไปนั่งกินอาหารกัน
ที่บริเวณที่เทศบาลเมืองแสนศุกร์เขาเว้นเอาไว้
เว้นที่เอาไว้สำหรับการนั่งพักผ่อน
ก็จะเป็นลักษณะของการนั่งแบบนี้ค่ะ
ไม่จำเป็นจะต้องไปเสียค่าใช้จ่ายเรื่องของเตียงผ้าใบ

แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนี่นะคะ

ใช่ค่ะทางผู้กำกับที่แสนศุกร์อะค่ะ
ก็บอกว่าขอเตือนนิดนึง
จัดจุดให้นั่งรับประทานอาหารท่องเที่ยวกันแบบนี้

ไม่ได้นะคะหาดบางแสนนี้ห้ามนะคะ
แล้วก็เตือนไปที่ร้านค้าต่างด้วยห้ามขายค่ะ

ถ้าพบว่าฝ่าฝืนมีความผิดตามกฎหมายนะคะ

ดูแลกันอย่างเข้มงวดอยู่ตอนนี้นี่

หาดบางแสนนี่เขาจะห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่แล้ว
อันนี้ไม่เกี่ยวกับโควิดนะฮะแต่ว่าเป็นมาตรการ
ในการดูแลพื้นที่ของเขาเป็นของจังหวัดค่ะ

เที่ยวเล่นน้ำทะเลกินอาหาร
นะคะเป็นคำสั่งของจังหวัดเขา

นี่ค่ะอากาศเย็นลงทะเล

ส่วนที่จังหวัดนครนายกค่ะ
นักท่องเที่ยวมากันเยอะเหมือนกัน
ชมความสวยงามของเขื่อนขุนด่านประการชน

นักท่องเที่ยวก็พาครอบครัวมาพักผ่อนโอ้โหสวยมาก
ดูสิฮะ สวยค่ะ อากาศเย็นมีละอองน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ
ส่วนการปล่อยน้ำผ่านสปิลเวย์เนี่ยค่ะทางเขื่อนขุนด่านประกันชน
ปล่อยน้ำสองวันก็คือวันที่สี่และห้าธันวาคม
ส่วนความจุของน้ำในเขื่อนคิดเป็นร้อยละเก้าสิบเจ็ดนะคะ
ดังนั้นก็เลยมีการคาดการณ์ว่าช่วงหน้าแรงนี้
ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องของการจัดสรรน้ำทางด้านการเกษตรและการท่องเที่ยวค่ะ

คือวันนี้ก็คึกคักหลายพื้นที่นั่นแหละ ใช่ไหม นี่เป็นแค่ที่สองที่ที่เราเอามาฝากนะฮะ ใช่ค่ะ
ไม่รู้ว่าท่านไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ส่งข้อความมาคุยกันหน่อยกันแล้วกัน ค่ะ สวยมากเลยนะคะ
โอ้โหมุมนี้เราแทบไม่เคยเห็นเลยนะ จริงไม่จำเป็นต้องเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศแล้วแหละ ครับ
บ้านเราที่เที่ยวสวยเยอะจริง นะ ถูกต้องถูกต้อง